คุณผู้ชมคะหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้มีกรณีพนักงานกวาดถนนกรุงเทพมหานคร
ถูกรถชน จนเสียชีวิตเป็นลักษณะของชนแล้วหนี ครับ
ว่าคนขับน่าจะเมาล่าสุดนะคะคนขับรถคันดังกล่าว
มอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยแล้วรับสารภาพว่าเมาจริง
ดื่มเหล้ากับเพื่อนกลับบ้านตอนตีสามเกิดอาการวูบ
แล้วก็รู้สึกตัวนะว่าไปชนกับอะไรบางอย่างแต่ไม่รู้ว่าชนคนตาย
นายวิรสักดิตะเทโรเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบาลคันนายาวหลังก่อเหตุขับรถชน
นางเถาวันธนันชัยอายุห้าสิบปีพนักงานกวาดถนนเขตสายไหม
เสียชีวิตที่ปากซอยสุขาพิบาลห้าแยกสามสิบเก้าเมื่อช่วงเช้า
วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา จากการสอบสวนนะคะ
นายเวียรศักดิ์รับสารภาพว่าไปดื่มกับเพื่อนจริง
ดื่มกันตั้งแต่หัวค่ำค่ะระหว่างทางกลับบ้านย่านลำลูกกา
เกิดอาการง่วงหลับในแล้วก็รู้สึกเหมือนกับไปชน
กับอะไรบางอย่างตกใจไม่กล้าลงไปดูไม่กล้าลงไปให้ความช่วยเหลือ
มารู้จากข่าวว่ามีคนถูกรถชนตายก็เลยตัดสินใจมอบตัว
ยืนยันว่าขับรถไม่เกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งก็ได้ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เมื่อขับรถชนแล้วกลับหนีไปไม่แสดงความรับผิดชอบบรรเทาผลร้ายที่เกิด
ขึ้นก็เลยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ถือเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจเป็นอย่างมาก
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะที่ผู้เสียชีวิตนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่
มีลูกชายด้วย๑คนเรียนอยู่ม๒
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครจะเร่งดำเนินการ

ทั้งการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพและเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัว
คนเสียชีวิตเป็นคนขยันมีน้ำใจรับผิดชอบงานในหน้าที่เป็นอย่างดี

ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อครอบครัวของคุณเถาวันธนันชัย
และขอให้ดวงวิญญาณของคุณเถาวัลย์ไปสถิตยังสัมปรายภพ
ด้านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายจักรพันธ์ผิวงามบอกแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยถือเป็นการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ซึ่งจะได้เงินบำเน็ตพิเศษประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท
และเงินชาปนกิจ สาม เท่าของเงินเดือน
ซึ่งก็ขอให้พนักงานทำความสะอาด
พนักงานกวาดถนนพนักงานตัดแต่งต้นไม้
และพนักงานรดน้ำต้นไม้เพิ่มความระมัดระวัง
ควรสวมเสื้อสะท้อนแสงทุกครั้งที่ปฏิบัติหน้าที่
โดยเฉพาะช่วงเช้ามืดที่แสงสว่างยังมีไม่มาก

ค่อยย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ในจุดที่ไม่ค่อยมีแสงสว่างนะคะ